กูจะกลับยังไงเนาะทีนี้เนาะ
ไม่มีส้มที่ไหนจะหวานฉ่ำเท่ากับส้มฝาก
สุดสุด

ให้ส้มมันกระจอกไปสำหรับคนฝาง
ให้ต้นส้มไปเลยแต่
จำเป็นไหมต้องเอามาคู่กันขนาดนี้
ขอบคุณมาก

ที่มีคุณค่าทางจิตใจของผมมากนะครับบางบางสิ่งก็ไม่สามารถเอากลับไป
ได้เพราะผมนั่งเครื่องมานะครับพรุ่งนี้ต้องไปงานต่อที่
สิ่งของเหล่านี้ก็จะแบ่งปันรายทางนะครับ เจอคนที่ไหนก็ให้คนที่เขา
ด้อยกว่าเรานะครับเขาไปเขาเอาใช้มีประโยชน์นะครับ
ขอบคุณทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยมีโอกาสเจอกันใหม่นะครับ
มีโอกาสเจอกันใหม่นะครับมีโอกาสเจอกันใหม่ขอบคุณฝางนะครับ
เดี๋ยวจะเอาไปส่งต่อให้นะครับเริ่มครับ